ในแง่ของการรับประทานอาหารเพิ่มกล้ามเนื้อเน

ซึ่งเป็นส่วนประกอบของอาหารที่ค่อนข้างดี
เช่นส่วนของแป้งนี่ควรจะเป็นแป้งเชิงซ้อน
และสำคัญเนี่ยการที่เราจะสร้างกล้ามเนื้อได้

ซึ่งมีโปรตีนค่อนข้างเยอะร่วมกับการออกกำลังกาย
ก็จะทำให้สร้างเป็นกล้ามเนื้อขึ้นมานะคะ
เนื้อหาวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการเปลี่ยนมุมครับ

สำคัญก็คือว่ามันสามารถเอาไปประยุกต์กับการออกกำลังกายได้

ถ้าได้เทคนิคการเปลี่ยนมุม สามารถเอาไปประยุกต์กับการออกกำลังกาย รูปแบบไหนก็ได้ ใช่ ได้ ใช่ ติดตามได้ในรายการ Healthy Fight
Day ทุกวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวี